คือนักข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไปเกาะติดเรื่องของน้ำท่วมกันอย่างต่อเนื่องนะ
ใช่ค่ะโดยเฉพาะที่ถนนวิภาวดีรังสิต
เราอยากรายงานเส้นนี้ให้คุณผู้ชมได้รับทราบ

ใครที่จะกลับบ้านที่ปฐุมธานีที่จังหวัดนนทบุรี
และทำงานในเมืองแถวสาธรณ์ก็ต้องผ่านจุดนี้นะคะ
แล้วน้ำเนี่ยค่อนข้างสูงคือประมาณสามสิบเซนติเมตร
เพราะว่าฝนตกนานนะหนึ่งชั่วโมงถึงสองชั่วโมง
เพราะฉะนั้นไปดูบรรยากาศล่าสุดกันหน่อยนะคะ
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปเกาะติดบรรยากาศ

ติดตามบรรยากาศล่าสุดได้จากคุณนัทพงศ์

รายงานสดมาจากถนนวิภาวดีรังสิตเชิญค่ะ

ครับคุณผู้ชมครับตอนนี้หลังจากที่กรุงเทพมหานครนะครับ

ต้องบอกว่าเกิดภาวะฝนตกลงมาอย่างหนักนะครับ

นั่นก็คือปัญหาน้ำท่วมฉับพลันนะครับ
แล้วก็พื้นที่กรุงเทพมหานครหลายพื้นที่เองเลยนะครับ
ตอนนี้เกิดปัญหาน้ำรอการระบายนะครับ
ซึ่งเช่นเดียวกับบริเวณถนนวิภาวดีรังสิตนะครับ
ตอนนี้ผมยืนรายงานสดอยู่ที่บริเวณหน้าสถานีโทรทัศน์ไทยรัฐทีวีของเรานะครับ
ต้องบอกว่าระดับน้ำตรงที่ผมยืนรายงานในขณะนี้นะครับ
หรือว่าถ้ามองให้คุณผู้ชมเห็นภาพนั้นก็คือ
บริเวณตะตุ่มของขานะครับที่มีระดับน้ำ
ต้องบอกระดับน้ำตอนนี้ค่อนข้างที่จะลดลงมาเล็กน้อย
หลังจากที่ฝนนั้นก็เริ่มที่จะซาลงนะครับ
ในขณะเดียวกันเนี่ยบริเวณการจราจร

เดิมทีช่องทางการจราจรเนี่ย

รถเล็กโดยเฉพาะรถจักรยานยนต์ไม่สามารถสัญจรได้
แต่ตอนนี้อย่างที่บอกครับก็คือน้ำเริ่มที่จะลดลง
รถก็เริ่มที่จะสัญจรได้แล้วแต่ต้องใช้ความระมัดระวังในการสัญจรนะครับ
เพราะว่าบางจุดเนี่ยก็จะมีน้ำที่ค่อนข้างที่จะสูงนะครับ
ในขณะเดียวกันเนี่ยวันนี้ การจราจรค่อนข้างที่จะหนาแน่นครับ
แล้วก็รถเนี่ยเริ่มที่จะมีการแน่นตัวแล้วก็มีการชะลอตัว
แล้วรถค่อนข้างที่จะติดแล้วเพราะว่าหลายคนเริ่ม กลับเข้าสู่การเดินทาง
เพราะว่าเลิกงานนะครับในขณะเดียวกันเนี่ย
อย่างที่ผมได้มีการรายงานไปนะครับก็คือในช่วงบ่ายที่ผ่านมาวันนี้เนี่ย
มีฝนตกลงมาอย่างหนักในหลายพื้นที่ของกรุงเทพมหานคร
ก็เลยเกิดภาวะน้ำท่วมขังแล้วก็ทางกรมอุตุนิยมวิทยานะครับ
ยังประกาศเตือนอีกว่าพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลในช่วงวันหยุดเนี่ย
อาจจะเกิดภาวะฝนตกน้ำรอการระบายลักษณะคล้ายๆกับวันนี้อีกนะครับ
ส่วนบริเวณอื่นๆในกรุงเทพมหานครที่มีรายงานเข้ามานะครับเกี่ยวกับปัญหาน้ำรอการระบายเนี่ย
ยังมีที่หน้าบริเวณสวนจตุจักรถนนพหลโยธินทั้งขาเข้าและก็ขาออก
ถนนประชาชื่นหน้าโรงพยาบาลเกษมราษฎร์ประชาชื่น ประชานุกูลน้ำท่วมทุกช่องทางนะครับที่มีรายงานเข้ามา
เช่นเดียวกับที่บริเวณถนนรัชดาภิเษกฝั่งขาเข้าแยกรัชโยธินถึงซอยรัชดาภิเษกสามสิบ
ถนนราชพร้าวช่วงปากซอยราชพร้าวหนึ่งถึงปากซอยราชพร้าวซอยสิบแปด
แล้วก็บริเวณแยกรัชดาราชพร้าวเนี่ยก็มีน้ำท่วมเช่นเดียวกันนะครับ
ทางนี้ทางด้านศูนย์ป้องกันน้ำท่วมกทมแจ้งข้อมูลนะครับว่าในระยะนี้กรุงเทพมหานคร
เกิดภาวะฝนตกเล็กน้อยถึงปานกลางปกคลุมเกือบทั่วทุกพื้นที่
ส่วนเขตปริมณฑลอย่างเขตจังหวัดสมุทรปราการจังหวัดฉะเชิงเทราอาจเกิดภาวะฝนตกเล็กน้อยถึงปานกลางเช่นเดียวกันครับ
ครับคุณผู้ชมครับแล้วก็อย่างที่ผมได้มีการนำเรียนนะครับวันนี้เป็นวันศุกร์ใครหลายคนให้คำนิยามว่าวันนี้คือวันศุกร์แห่งชาตินะครับ
แล้วก็ช่วงเวลาตอนนี้คือ สิบหกนาฬิกาสี่สิบเก้านาทีการจราจรเนี่ยค่อนข้างที่จะหนาแน่นนะครับสำหรับพี่น้องประชาชนหลายคนที่ดูข่าวอยู่ณขณะนี้หรือญาติพี่น้องบางคนอาจจะถึงเวลาเลิกงานเนี่ยอยากมีคำแนะนำนะครับว่าในการเดินทางอยากให้คุณผู้ชมนั้นเช็คเส้นทางในการเดินทางให้ดีนะครับเพราะว่าพื้นที่กรุงเทพ

สิ่งที่ระมัดระวังนอกเหนือจากน้ำท่วม
ก็คือน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลาก